มาดูความคืบหน้าคดีฆ่าตัดหัวในจ้างนะคะ
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วค่ะ
คือลูกชายของผู้เสียชีวิตไปแจ้งตำรวจ
บอกว่าคุณพ่อหายตัวไป
สุดท้ายตำรวจใช้เวลาสืบสวนสอบสวนคดีนี้สามปี
จับคนร้ายได้ตำรวจรายงานผลการจับกลุ่มคนร้ายได้ห้าคน
ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ สามสิบ สิงหาคมพาคนร้ายทั้งห้าคน
ทำแผนประกอบสำนวนคดีนะคะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่าง

นายใหญ่เนี่ยพฤติการก็คือมีการวางแผนกัน
ให้คนลูกน้องมารวมตัวกันห้าคน
แล้วก็ไปก่อเหตุคือใช้ไม้ทุบหัว
นายนวพงศ์สัจธรรมพิวัฒน์อายุห้าสิบหกปี
ทุบหัวเสร็จเอามีดแทงจนเขาเสียชีวิต
นำศพไปตั้งใจจะเผา
แต่เผาไม่หมดเพราะว่าเชื้อเพลิงหมดก่อน

แต่ว่าตัดหัวเพื่อสะกดวิญญาณ
แล้วก็ฝังไปผ่านไปสามวันหนึ่งในคนร้ายเนี่ยย้อนกลับมา
ขุดศพขึ้นมาใหม่ เอาขึ้นมาแต่หัวค่ะที่เหลืออยู่เนี่ย ครับ
ไปเผาอีกทีแล้วก็เอาไปลอยน้ำ

ใช่ค่ะทั้งห้าคนนี้นะคะ

นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม
ทั้งห้าคนนี้ก็คือมีนายใหญ่อันนี้ตัวการสำคัญเลยนะคะ
นายภูผาทองผาทองภูมิ
นายโซนีนายนิวอ่องหรือโอม

นายนัทพลวิวัฒน์กุลธรหรือก๊อฟ
คนนี้เป็นหลานชายของผู้ตายด้วยนะคะ
ซึ่ง นายพิเศษสัจธรรมพิวัตรอามลูกชายของผู้ตาย
เดินทางไปติดตามคดีที่สพไซโยกค่ะ
เปิดใจแบบนี้เลยว่าพ่อหายตัวไปแบบปริศนาเลย
ไร้ร่องรอยแล้วตัวลูกชายเนี่ย
ก็ต้องอยู่กับนายใหญ่ที่เป็นคนก่อเหตุ
อยู่โดยไม่รู้ไง ไม่รู้ว่านายใหญ่เนี่ยก่อเหตุอยู่กับนายใหญ่
แล้วแม่ก็เปิดตัวว่านายใหญ่เป็นสามีใหม่
ก็ใช้ชีวิตกันตามปกติแต่ลูกชายบอกว่าไม่มีความสุขเลยนะคะ
เพราะว่าถูกนายใหญ่หนึ่งในคนก่อเหตุเนี่ยข่มขู่ตลอด
แล้วแม่ก็บอกว่าพ่อไปบวช
แม่โกหกลูกว่าพ่อไปบวชอยู่พม่า
ลูกก็ยอมรับว่าพ่อไปบวชแต่ก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าพ่อไปบวชจริงเหรอ
หลังจากพ่อหายไปได้ประมาณเดือนนึงนะคะ
ลูกชายในอามเนี่ยก็บอกว่าสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลก
หลังจากที่เคยคุยกันสนิทกันกับนายใหญ่เนี่ย

เนี่ยแล้วก็ลูกน้องของนายใหญ่ก็ตีตัวออกห่างจากลูกด้วยเนี่ยค่ะ
แล้ววันหนึ่งไปได้ยินกลุ่มผู้ต้องหาเขาคุยกัน

แล้วก็มาสารภาพว่าร่วมกันลงมือฆ่าพ่อเนี่ยค่ะ

อามก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกญาติ
แล้วก็ไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามให้ช่วยคลี่คลายคดี
ก็เลยหลายคนอาจจะสงสัยไงว่าตำรวจรู้ได้ไง
ก็ลูกชายนี่แหละไปแอบได้ยิน
คือกลุ่มผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ยคือคนงานในไร่ทั้งหมดนั่นแหละ

ใหญ่เป็นหัวหน้าคนงานในไร่ของผู้ตาย

ผู้ตายเนี่ยเขาเป็นคนนครปฐมแล้วเห็นว่าโอ้โห

เคยเสนอเคยถวายเงินแต่ไม่รับเงิน

พอรู้ว่าพระรูปนี้ศึกอ้าว
เราก็มาทำไร่มันสัมปะหลังอยู่ที่ไซโยกกาญจนบุรี

ไปมาในใหญ่กลับไปมีพฤติกรรมคือ
ลักลอบคบหามีสัมพันธ์กับภรรยาของผู้ตาย
แล้วก็ไปใส่ร้ายผู้ตายว่าโอ้โหเล่นศัยศาสตร์มนต์ดำนะ
ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีแบบอันเป็นไปต้องเจ็บป่วย
สุขภาพไม่ดีก็เป่าหูทุกคน
คนงานทั้งภรรยามาร่วมมือกันหมด
เดี๋ยวตัวภรรยาเนี่ยเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังว่า
เขามีพฤติกรรมยังไงแต่เอาเป็นว่า
ลูกชายเขาบอกว่าพอเกิดเหตุแล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็ทำให้รู้ว่าคนงานในไร่เป็นคนก่อเหตุ
เพราะว่าลูกชายก็คือในอามเนี่ยไปแอบได้ยินเขาคุยกัน
ก็เลยไปบอกญาติก็เลยไปแจ้งความครับ
สุดท้ายก็เลยแกะรอยจับกลุ่มได้ทั้งหมด
สิงหาคมที่ผ่านมาก็เลยบอกคุณผู้ชมแหละค่ะ
ว่าเรื่องนี้มันสามปี

เห็นนั่งคุยกันก็เหมือนนั่งคุยกัน
ใครนั่งคุยกับใคร

มีแม่อยู่ด้วยไหมแม่คุยกับเขาด้วยไหมไม่ได้คุย

เขาคุยกันว่ายังไงที่เราได้ยิน
คุยเหมือนแบบว่าทำพ่อผมเหมือนที่ไปทำแผนนะครับ
เขาไม่ได้มาสารภาพแต่เราได้ยินเอง

ไอ้วัยรุ่นพม่า
เขาบอกไหมคะว่าทำไมเขาถึงฆ่า

โดนใครหลอกใช้ โดนไอ้
ให้ยายลอกใช้

โซนีกับโอมเนี่ยเขาพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปไหมครับ
เปลี่ยนไปจาก หลังจากพ่อหายไปเดือนเดียว

ก็แปลกแปลกเริ่มออกห่างจากผมก็ไปอยู่กับไอ้ใหญ่หนู
อืมคือเขาหนีเราเหรอ?
ก็ไม่หนีมันห่างแบบไม่ค่อยคุยอะไรประมาณนี้

ใหญ่น่าจะไปจ้างจ้างคนมา

ก็นั่งแต่ว่านั่งอยู่ในห้อง

ท่าแพ ท่าแพ สี่ครั้งที่นั่นเลย

อะไรประมาณนี้ ทำไมเขาถึงต้องมาทำร้ายเราคะมีมีอะไรใจกันป่ะมีอะไร ก็เหมือนผม

มันก็มันก็กลัว เหมือนจะปิดปากผมมันก็ระแวงเหมือนกัน

อามนี่ก็เคยถูกรอบทำร้ายด้วย
ใช่บอกว่าเคยถูกรอบทำร้ายหลายครั้งค่ะ
มีคนตามรอบทำร้ายก็คาดว่าจะเป็นนายใหญ่นี่แหละที่อยู่เบื้องหลังนะคะ
ทีนี้วันนี้ค่ะสารอนุมัติหมายจับภรรยาของผู้ตายค่ะ
นางสุพัชยาสัจธรรมพิวัฒน์หรือเอียดนะคะ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็มีการจับกลุ่มตัวได้นะคะ
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการวางแผนฆ่าค่ะ
นางสุพัชยาภรรยาของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
ตัวเองกับผู้ตายเนี่ยนะคบหากันอยู่กินกันมีลูกสามคน
แต่พอในใหญ่เข้ามาทำงานในไร่เนี่ย
เริ่มสนิทสนมกับนายใหญ่แล้วก็ มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกัน อืม
ตลอดระยะเวลาที่แอบคบในใหญ่เนี่ย
ตัวเองกับสามีก็ทะเลาะทะเลาะกันตลอด
นายใหญ่ก็พยายามบอกกับตัวเองแล้วก็ลูกทั้งสามคนว่าเนี่ย
ตัวสามีเนี่ยฝักฝ่ายด้านมนต์ดำนะ
เล่นศัยศาสตร์นะทำมนต์ดำใส่ทุกคนในบ้านเลย
ตัวภรรยาบอกว่าเชื่อเชื่อสิ่งที่นายใหญ่พูดค่ะ
แล้วก่อนเกิดเหตุเดือนนึงนายใหญ่มาบอกว่าเนี่ย
เดี๋ยวจะลงมือทำร้ายสามีนะแต่ไม่ถึงขั้นพิการ
ถึงขั้นเสียชีวิตแค่อยากจะทำให้พิการเฉย
เอาแค่พิการไม่ถึง ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
แต่พอถึงวันก่อเหตุไม่เป็นไปตามที่ตกลงกัน
ว่าตกลงกันเอาไว้แค่ทำร้ายร่างกายให้พิการ
ซึ่งตอนนั้นเขามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันแล้ว

แต่สุดท้ายพฤติกรรมของนายใหญ่ที่เกาะเหตุเนี่ย
เอาไม้ตีไปที่หัวเอามีดแทงซ้ำไปอีกเนี่ย
เขาตายนะคะเขาตายนะคะ

ซึ่งหลังจากที่ผู้ตายเนี่ย
เสียชีวิตถูกฝังถูกเผาไปแล้วเนี่ย

พ่อไปบวชเป็นพระอยู่ที่ประเทศพม่า

งำเรื่องราวนี้ไว้คนเดียว
แล้วก็ให้นายใหญ่อยู่ในบ้านอย่างนี้อยู่มาตลอดสามปี
แต่ว่าตัวเองเนี่ยก็ย้ายไปอยู่อีกอำเภอหนึ่ง
ไปอยู่ที่ทองผาภูมิกาญจนบุรี

คือในไร่ที่ไซโยกไร่มันเนี่ยไม่อยู่แล้ว

ย้ายไปอยู่กับนายใหญ่แล้วก็เอาลูกไปด้วยค่ะ
แต่ลูกน้องในใหญ่คนอื่นก็แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง
ก็คือหนีหนีหลังเกิดเหตุก็หนีค่ะ
เพราะว่าที่ไร่มันจุดเกิดเหตุอยู่ไม่ได้แล้วไง

ซึ่งนางเอียดภรรยาของผู้เสียชีวิต

คุยกับแม่นะคะแต่ก็คุยช่วงสั้นเท่านั้น

ไม่ต้องห่วงจะเป็นคนดูแลน้องเอง
เพราะว่ามีพี่น้องสามคนนะคะมีลูกสามคน

ฝากขังที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไป
ไปดูจุดเกิดเหตุนะคะก็คือที่บ้านของผู้ตาย
หมู่บ้านแก่งระเบิดตำบลวังกระแจอำเภอไซโยก

ไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านก็บอกว่า
ปกติแล้วบ้านนี้ตัวนายนวพงศ์ผู้ตายเนี่ยนะจะอยู่กับภรรยา

ก๊อฟหนึ่งในผู้ต้องหาที่เป็นหลานผู้ตาย

นายนวพงศ์ผู้ตายไปซื้อที่แล้วก็สร้างบ้านอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่าก็เงียบไม่ค่อยพูดคุยกับใคร
เท่าที่รู้ก็คือตัวนายนวพงศ์เป็นคนดีมีน้ำใจ
ส่วนนางเอียดภรรยาก็ดูปกตินะ
คาดคิดเลยว่าจะเป็นคนมีส่วนรู้เห็นในการฆ่าสามีตัวเอง
ส่วนนายใหญ่ก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
รู้แค่ว่าเคยบวชเป็นพระมาก่อน

เพื่อนบ้านก็บอกว่าไม่คิดว่าจะถูกฆ่า
เพราะปกติไปมาก็เหมือนกับไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ถาวร
พอรู้ข่าวว่านายนวพงศ์ถูกฆ่าตกใจมาก
แล้วก็เป็นการฆ่าที่มีพฤติกรรมโหดเยี่ยมมากอะค่ะ

โหโหดร้ายน่าดูใจดำ
อย่างนี้ไม่รู้เลย คนนี้

ก็คือเมียนี่ใจร้ายนะดูลูกด้วยนะ

ก็ให้เขาไปที่จะมาทำอะไรกับพวกเขา
เนอะ คน ฆ่ายังโหดเยี่ยม
หน้าตาเขาก็ดีพูดจาดี
เข้าอะโอ้โหนิสัยเขาก็ดี
เมียเขาก็ดีมาครั้งแรกอะนะเออถามเขา
พูดจาโอ้ยยิ้มแย้มดี
แต่ก็ไม่ได้สนิทเท่าไหร่เขาเคยมาซื้อของซื้อน้ำซื้ออะไรอย่างนี้
นี้พักล่างๆเขาก็ไปทำกิจการอยู่นู้นนะอีตอง

มารู้ข่าวอีกทีก็โดนหั่นแล้วอย่างนี้
ข่าวตอนรถมาเต็มเมื่อวานสองสามวัน ใช่

ตกใจสิคนนี้ลุกสู้เลย
คนมันเคยรู้จักกันเคยพูดกันอะไรกันอย่างนี้
ก็ตกใจแล้วสิก็เขาไม่เคยเป็นทีท่าว่ายังเป็นชู้กันอะไรกันเนี่ย

ถ้าเรารู้สักนิดนึงเราก็คงอันนี้
พอรู้แล้วก็รู้สึกมันสยองมาก
มันเป็นฆาตกรรมซ่อนเงื่อนจริงนะไม่น่าเชื่อนะ

แต่สุดท้ายความลับก็ไม่มีในโลกอะค่ะ
ลูกชายไปได้ยินไปได้ยินกลุ่มผู้ต้องหาคุยกันเรื่องของการวางแผนก่อเหตุเนี่ย